คุณผู้ชมเรายังตามกันต่อสำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรวันนี้ที่หน้าอาคารรัฐสภาที่เขาบอกว่าจะมาทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับ
เบื้องต้นนะตอนนี้ที่หน้าอาคารรัฐสภาเนี่ยมีทั้งการฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาน้ำผสมสีมีทั้งการปาพลุควันของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าสวสามสิบกว่าชีวิตข้างในออกแล้วนะคะ

ต้องเดินทางออกแล้วเพราะหวั่นในความปลอดภัยคือเขารู้สึกว่าพอรู้ว่ามีการปะทะกันที่ข้างหน้ารัฐสภารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วและไม่อยากจะอยู่ในอาคารรัฐสภาแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะแล้ววิธีการอพยพที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ถนนตัดออกไปเลย
เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการก็คือการลงเรือนะคะจุดที่ลงเรือคือท่าเรือของอาคารรัฐสภานั่นเองนะคะ
จุดที่จะนำสวประมาณสามสิบคนเนี่ยนะคะเดินทางไปถึงก็คือท่าเรือของหอประชุมกองทัพเรือ
คือมีแววมีแววมาด้วยว่ารองประธานอะคือเพิ่งประสบอุบัติเหตุหกล้มขาหักแล้วต้องนั่งวีลแชร์เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะเชิญค่ะ
หลังจากที่บรรยากาศบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภานะคะ
มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในห้องประชุมนะคะ
ก็เริ่มเข้าสู่วาระของการพิจารณาร่างแก้ไขร่างของไอรอนะคะ
ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะบรรยากาศที่บริเวณท่าเรือเกียรติกายนะคะ
เริ่มมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้วนะคะบรรดาสมาชิกรัฐสภานะคะ
สสวบางส่วนเริ่มที่จะทยอยเดินเท้าออกมาจากรัฐสภา
เพื่อที่จะขึ้นเรือออกไปยังท่าต่างนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีการ เดินทางออกจากรัฐสภานะคะ
ของวุฒิสมาชิกก็คือทางสวส่วนใหญ่ค่ะ
ได้มีการนัดหมายกันนะคะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือเกียรติกายนะคะ
แล้วก็ โดยสารออกไปโดยเรือขนาดใหญ่ของกองทัพเรือ
เพื่อที่จะ โดยสารไปลงยังจุดหมายที่บริเวณท่าเรือของกองทัพเรือค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีสอสอบางส่วนนะคะ
ที่มาดูบรรยากาศนะคะที่บริเวณท่าเรือเช่นกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางสอสอของทางฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะคะ
ที่มาดูความเรียบร้อยว่าสถานการณ์ณที่ท่าเรือเกียรติกายณตรงนี้นะคะ
ที่จะใช้เป็นจุดเพื่อที่จะ ให้ข้าราชการให้ทางสมาชิกรัฐสภานะคะ
ใช้เป็นการเดินทางออกไปหากเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายขึ้นในรัฐสภานะคะ ขั้นหลัง

เป็นทางสอสอของทางพักเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็มีทางสอสอของพักพลังประชารัฐ
เมื่อจากการสอบถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้เดินทางกลับ
เพราะว่าการประชุมในห้องประชุมรัฐสภายังดำเนินต่อนะคะ
เพียงแต่มาสังเกตการณ์ดูความเรียบร้อยเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพูดคุยกับทางคุณวันอยู่บำรุงนะคะ
พี่วันคะมาดูบรรยากาศว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ไม่ผมไม่

ก็ มีการมาสำรวจดูความเรียบร้อยนะคะว่า
บรรยากาศหน้าตรงจุดนี้นะคะว่าจะมี

ทางตำรวจ ก็ได้มีการ คุมตัว
หรือว่าพูดคุยกับชายคนนึงนะคะ

ที่ ได้ขึ้นมาบริเวณท่าเรือเกียรติกายนี้นะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐสภา
ได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า

จะใช้เป็นจุดสำหรับในการรับผู้โดยสารเท่านั้น
ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารขึ้นเรือจากท่านี้นะคะ
แต่ว่าก็มีการ หลุดออกมาของทาง ประชาชนคนหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะ เดินขึ้นไป บนท่าเรือ
เพื่อที่จะขอเข้าไปในรัฐสภาค่ะ
แต่ว่าทางตำรวจก็ได้มีการ กันแนวไว้นะคะ

เพราะว่าข้างในรัฐสภานั้นนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีข้าราชการ

กว้างก็จะเห็นข้าราชการเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐสภา
ที่ หลายคนนะคะก็บอกกับทางทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะว่า
วันนี้เนี่ยตามกำหนดแล้วเนี่ย
เวลาในการเลิกงานก็คือสิบหกนาฬิกานะคะ

แต่ว่าได้ขอลางานล่วงหน้าก่อนสองชั่วโมงนะคะ
ก็คือตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อที่จะขอเดินทางกลับ
ซึ่งวันนี้นะคะ มีการประชุมรัฐสภา
หลายคนก็บอกว่าไม่ได้มีการนำรถมาหรือ
แต่ว่าบางคนนะคะก็บอกว่าได้มีการ ขับรถยนต์มา
แต่จำเป็นที่จะต้องจอดรถทิ้งไว้ในรัฐสภา
แล้วก็ใช้เรือในการเดินทางออกไป
ยังท่าเรือที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด กับรัฐสภาค่ะ
ตอนนี้นะคะเรือด่วน อ่าลำต่อไปนะคะ
กำลังจะมารับผู้โดยสารที่มารออยู่ท่าเรือนี้แล้วนะคะ
ซึ่งหลายคนนะคะก็ต่อแถวกันซื้อบัตรโดยสาร

ก็ยอมรับนะคะว่าภาพของการปะทะกัน
ที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภานั้นทำให้เจ้าหน้าที่
ข้าราชการรัฐสภาส่วนใหญ่นะคะ
หวาดกลัวแล้วก็คิดว่าถ้าหากว่าไม่เดินทางกลับในตอนนี้นั้น
เวลาหลังจากนี้ไปอาจจะมีความยากลำบากในการ เดินทางกลับนะคะ
แล้วก็จะเห็นนะคะว่ามี สอสอของพักเพื่อไทย

สอบถามว่า มาดูจุดตรงท่าเรือตรงนี้ มาสังเกตการณ์เท่านั้น
แต่ว่าตอนนี้นะคะมีการลงลงเรือด่วนไปแล้วนะคะ
สมาชิกรัฐสภาสวค่ะได้ เดิน
ทางมาที่ท่าเรือเช่นกันค่ะเพื่อที่จะ

ขึ้นเรือด่วน เพื่อที่จะไปต่อยังท่าเรือที่
ใกล้เคียงกับ รัฐสภานะคะ
ท่าเรือตรงเกียรติกายตรงนี้นะคะก็ยังเปิดให้
ประชาชนนะคะหรือว่าข้าราชการรัฐสภาทุกคนนะคะ
ที่ต้องการจะเดินทางกลับให้มาต่อแถวขึ้นเรือที่
ท่าเรือตรงนี้นะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะ
คาดว่าจะมีสสสวบางส่วนนะคะ
ทยอยเดินทางกลับเช่นกันค่ะเรายังเกาะติดบรรยากาศอยู่บริเวณด้าน
ท่าเรือเกียรติกายตรงนี้นะคะซีรนรักษาข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากท่าเรือเกียรติกายค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะ
ย้ำแบบนี้นะคะจุดที่คุณสิริวัลรายงานเข้ามาเมื่อสักครู่นี้
ก็คือท่าเรือเกียรติกายท่าเรือเกียรติกายนี่อยู่ชิดนะ
อยู่ติดกับอาคารรัฐสภาเลยนะคะ
เลือกใช้จุดนี้เพื่อที่จะให้มีการเดินทางให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
เมื่อสักครู่นี้มีการรายงานนะคะบอกว่ามีสวบางส่วนนะ
บางส่วนมาสังเกตการณ์ที่บริเวณท่าเรือเกียรติกาย
แต่พอเรือเทียบท่าปุ๊บขึ้นเรือแล้วก็ออกไปออกไปนะคะ
ซึ่งก็แล้วแต่ละค่ะว่าจะไปลงที่ไหนเพื่อความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ

ใครที่ใช้เรือด่วนเจ้าพระยาลงที่ท่าเรือเกียรติกายไม่ได้
ให้ไปลงที่ท่าเรือถัดไปแต่ถ้าใครที่จะขึ้นขึ้นได้ค่ะ